ที่ชนบุรีมีกลุ่มวัยรุ่นคึกขนองกระทืบโหดผู้ชายคนหนึ่งสลบคาถนนเลยค่ะ
เราก็มีคลิปมีหลักฐานมาให้คุณผู้ชมได้ชม

สภาพผู้ชายคนนี้เขาใส่เสื้อสีขาวนะคะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคน
รุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยคุณผู้ชม
ล้มลุกคลุกคลานสภาพเนี่ยดูไม่ได้เลยไปดูกันเลยนะคะ
ขึ้นเอง เออแล้วรถมันอยู่ไหนตอนนี้ไปหารถรถก่อนนะ ดูมึงละห้า ดูดิ คนเรา ดูดิ หมา

ยังไงเดี๋ยวตรวจสอบกันแต่ว่าคลิปนี้มันก็บันทึกเอาไว้ล่ะ
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่น นับสิบคนนะคะค่อยรุมทำร้ายเตะต่อยกระทืบ
ผู้ชายเสื้อขาวจนล้มลงขมัมแบบเนี้ยนะคะไม่สาแก่ใจนะ
เขาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บคุณผู้ชมท้ายที่สุดก็สลบหมดสติอยู่ที่พื้น
เสร็จแล้วผู้ชายวัยรุ่นต่างแยกย้ายหลบหนีกันไปค่ะ
มาตรวจสอบทีหลังพบว่าผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเป็นดาบตำรวจคุณผู้ชม ครับ
ดาบตำรวจของสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงจังหวัดชนบุรี อ้าว
เออทำไมล่ะประชาชนทำร้ายตำรวจซะอย่างนั้น
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ไปสอบถามพนักงานภายในร้านพนักงานเขาก็ให้ข้อมูลว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยร้านปิดบริการแล้วแต่ก็ยังมีการนั่งดื่มกินกันอยู่
สักพักหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ออกกันไปหน้าร้าน
มารู้ภายหลังว่าทะเลาะกันแต่เขาก็ไม่ได้ออกมาดูหรอกนะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอ่าอันนี้เป็นข้อมูลของผู้ที่
อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้ใกล้ชิดน่ะนะคะส่วนข้อมูลทางด้าน
ผู้กำกับการสพบ้านบึงคือพันตำรวจเอกทวีกุฎแถลง
บอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องนี้แล้วนะคะก็ได้ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แก่กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เรียกมาสอบทั้งหมดเลย
ดาบตำรวจที่โดนทำร้ายด้วยนะคะซึ่งถือว่าในขณะที่เขาโดนทำร้ายเนี่ย
เขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจคือเป็นประชาชนคนนึงอะค่ะ
ไม่ได้อยู่ระหว่างการทำหน้าที่เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่า
ประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันที่โดนทำร้าย
ถามว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ดาบตำรวจนายนี้บาดเจ็บไม่ถึงกับสาหัสนะคะ
แต่สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไรก็คงต้องรอสืบสวนกันอีกที
เพราะคาดว่าเป็นเรื่องผิดใจกัน
ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหน้านี้
นอกจากนี้แล้วค่ะทางผู้กำกับการสพบ้านบึง
ยังได้เน้นย้ำผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย
บอกว่าหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยก็ไม่ควรไปในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม
หรือถ้าเลิกดื่มสุราได้ก็ควรเลิกดื่มซะ
เพราะไม่รู้ว่าเวลาดื่มสุราแล้วหมดสติแล้ว
จะไปมีเหตุไปทะเลาะวิวาสกับใครหรือไม่อย่างไร
เรื่องนี้ก็เอามาเตือนกันนะคะ